คุณผู้ชมอุดรธานีภาวะอีกแล้วค่ะนี่ผ่านพ้นมายังไม่ทันจะเท่าไหร่เลยนะ
จำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้มีเหตุที่เป็นคนคลุมคลั่งไปไล่แทงคนจนมีคนเสียชีวิตหลายคน
ล่าสุดเป็นนุ่มอุดรธานีที่เขามีอาการป่วยทางจิตแล้วไม่ได้ทานยาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ฆ่ายายตัวเองที่บ้านเสร็จแล้วก็คว้ามีดออกไปไล่แทงคนอีกแล้วอะ แต่เคราะห์ดีนะคะที่คนที่ถูกไล่แทงอะไม่ได้เสียชีวิต โอ้โห
แต่ว่าคุณย่าที่บ้านเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรม
ไปตรวจสอบเหตุคนถูกแทงเสียชีวิตในซอยบ้านโนนหนึ่งชุมชนโนนวัฒนาในตำบลหมากแข้งค่ะ
ลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเปิดเป็นที่ให้บริการฟิตเนส
เดินเข้าไปไม่ทันไรก็นี่เลยค่ะเจอศพของนางอนงเลิศอำนวยลาภอายุหกสิบหกปีนะคะเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
ตรวจสอบสภาพศพ ตามร่างกายเนี่ยถูกอาวุธมีดแทงตามลำตัวชายโครงแล้วก็ที่หน้าอก สิบถึงสิบห้า แผลนะคะ
ยังไม่พอนะคะถูกมีดปาดคอจนหลอดลมขาดเลือดเนี่ยกระจายเต็มไปทั่วบริเวณเลย
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนหลานชายผู้ตายนะคะชื่อนายฟีฟ่าอายุยี่สิบสองปีค่ะ
ก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีฟ้าทะเบียนหนึ่งกไก่ดชดาเก้าหนึ่งห้าสองอุดรธานี
หลบหนีไปเอามีดพับแล้วก็ปืนขนาดสิบเอ็ดมมกับกระสุนอีกห้าสิบนัด
ซึ่งเป็นปืนของปู่อะเอาออกไปด้วยโอ้โหค่ะน่ากลัวมาก
ทีนี้ตำรวจได้รับแจ้งมาอีกค่ะบอกว่ามีคนร้ายใช้อาวุธมีดแทงพนักงานร้านนวดแผนโบราณ
ในซอยโนนพิบูลที่ตำบลหมากแข้งบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนก็รีบลงพื้นที่ไปนะคะ
ผู้เจ็บคนเจ็บก็คือนางสาวอาริยาอายุยี่สิบสี่ปีเป็นพนักงานร้านนวดค่ะ
โดนแทงเข้าไปที่กลางหลังสี่แผลแล้วก็มีรอยที่คนร้ายพยายามใช้มีดปาดคอด้วยนะคะ
กู้ภัยก็รีบช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ยังไม่จบค่ะได้รับแจ้งอีกว่าคนร้ายบุกเข้าไปโรงพยาบาลวัฒนาที่อยู่ริมหนองประจักษ์ศิลปาคม
แล้วเอาปืนที่พกไปด้วย ยิงนางสาวสิริรัตน์พรมวงหรือว่านางสาวออยวัยยี่สิบสี่ปี
ผู้ช่วยพยาบาลได้รับบาดเจ็บตอนที่เธอกำลังนั่งตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า
อยู่ที่ทางเข้าห้องฉุกเฉินอะ เคราะห์ดีนะคะโดนยิงเข้าที่แขนขวากระสุนฝังใน
คือต้องนำส่งเข้าห้องผ่าตัดเร่งด่วนแหละแต่เธอปลอดภัยแล้วไม่ได้เข้าจุดสำคัญ
พอก่อเหตุเสร็จรปภโรงพยาบาลกรวนเข้ามาเลยค่ะคุมตัวนายฟีฟ่าคนก่อเหตุเอาไว้ได้
ได้ทั้งของกลางทั้งปืนทั้งเครื่องกระสุนด้วยแล้วก็ให้ตำรวจพาไปสอบปากคำที่โรงพัก
สอบสวนเบื้องต้นนะคะก็รู้ว่านายฟีฟ่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ก็คือมีอาการทางจิตประสาทนะคะแล้วเขาขาดยาไม่ได้ทานยาอย่างต่อเนื่อง
ก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งคว้ามีดมากระหน่ำแทงย่าตัวเอง
ตายคาบ้านแทงไปสิบสิบห้าแผลแล้วก็ปาดคอย่านะคะ
คราวนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านนวดแผนโบราณที่อยู่ไม่ไกลจากบ้าน
บุกเข้าไปในร้านยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนสองนัด
แล้วก็เอามีดไปจ้วงแทงนางสาวอาริยาที่เป็นหมอนวดแผนโบราณสี่แผล
พยายามจะปาดคอเขาด้วยนะคะแต่ไม่สำเร็จ
เพราะว่าเธอดิ้นจนหลุดแล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่หน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
เนี่ยค่ะ ไม่พอค่ะพอทำคนนี้ไม่สำเร็จไปต่อนะคะ
นายฟีฟ่าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลวัฒนา
แล้วก็เอาปืนไปยิงใส่แขนขวาของนางสาวออยที่เป็นผู้ช่วยพยาบาล
ที่นั่งตรวจโควิดสิบเก้าอยู่หน้าประตูทางเข้าห้องฉุกเฉินอีกโอ้โหดีจริงจริงนะ
ที่รอพอช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้แล้วตอนนี้เนี่ยตำรวจควบคุมตัวไว้แล้ว
โอ้โห ตำรวจบอกว่าคือเอาจริงนะคะ
เรื่องต้นเนี่ยยังไม่ฟันทงด้วยซ้ำนะว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตทางประสาทจริงหรือเปล่านะ
ตอนนี้ต้องตรวจสอบเพิ่มเพราะว่าเนี่ยค่ะคือควบคุมตัวในฟีฟ่าคนนี้นะ
นำไปตรวจค้นที่บ้านพักนะคะตอนแรกเนี่ยในฟีฟ่าเหมือนกับไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่าแทงย่าตัวเองจนเสียชีวิตค่ะ
พอเปิดประตูเข้าไป ตำรวจนำตัวเข้าไป
ฟีฟ่าเห็นศพคุณย่าแล้วอาการเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ

พอตำรวจคุมตัวนายฟีฟ่าเข้าไปตรวจคนที่บ้านพัก
แล้วนายฟีฟ่าเห็นย่าตัวเองนอนเสียชีวิตอยู่
และเสียชีวิตด้วยน้ำมือของฟีฟ่าเอง
คือร้องไห้ช็อกตกใจคือเหมือนกับไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป
ค่ะแล้วเนี่ยค่ะตำรวจก็พาไปนั่งอืม
แล้วก็สอบปากคำตรงนั้นเลยที่บ้านเลยนะคะ
พลตำรวจรีพิษณุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเอง ฟีฟ่าเนี่ยรับสารภาพ
สุดท้ายรับสารภาพตอนแรกทำเหมือนว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ตัวว่าตัวเองฆ่าย่าสุดท้ายสารภาพว่าฆ่าคุณย่าแท้ของตัวเอง
คือเอามีดแทงไปตามตัวคือแทงด้านหน้าค่ะ
ด้านหน้าของลำตัวแล้วก็ปาดคอปาดหลอดลมขาดเลยนะคะ
คุณย่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะเหตุผลที่ทำนายฟีฟ่าอ้างว่า
ก็คือจะเอาปืนไปยิงตัวตาย ไปขอปืนจากย่า จะเอาไปยิงหัวตัวเองบอกอยากตาย
อ้างว่ามีคนมาแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์มือถือไม่รู้ว่าใครมาแฮ็กข้อมูล
รู้แค่ว่าอยากตายบอกกับคุณย่าแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไปขอปืนจากย่า แล้วย่าไม่ให้ก็เลยจำเป็นต้องทำ
ย่าไม่ยอมให้ปืนก็เลยฆ่าคุณย่าซะเลย เอาแต่พอได้มีดได้ปืนมา
คุณก็ไปไล่แทงไล่ยิงคนอื่นนะ แล้วอ้างว่าจะมาฆ่าตัวตาย
แต่ก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายนะคะไปแทงคนอื่นไปยิงคนอื่นค่ะ
เหตุผลที่เราทำแบบนี้เพื่ออะไร เราทำเพื่ออะไร ต้องการปืนมายิงตัวเองครับ
แล้วปืนอยู่กับใครทำไมไปยิงย่าทำไม ปืนอยู่กับย่าครับ
ย่าเก็บไว้ตรงไหนเราถึงไปยิงย่า ย่าเก็บไว้กับย่าผมก็เลยบอกย่า
มาเอ่อ ขอถ่ายรูปปืนหน่อย ให้เก็บไว้ในตู้เซฟแล้วคราวนี้ผม
อยากได้ปืนมายิงหัวตัวเองครับเพราะผมอยากตาย
เพราะอะไรเราถึงอยากตาย เพราะอะไรเราถึงอยากตาย

ผมไม่รู้ครับแต่คนข้างบ้านก็รู้เนี่ยทุกคนก็รู้
เออแล้วแล้วทำไมเราต้องทำกับย่าขนาดนี้

นี่ค่ะลักษณะการพูดณที่จุดเกิดเหตุที่นำตัวไป
ชี้จุดแล้วไปสอบปากคำพูดเอาไว้ลักษณะแบบนี้
แต่ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้สักพักเนี่ยเขาก็พูดเหมือนคนปกติทั่วไปนะ

ก็เดี๋ยวต้องรอดูให้คุณหมอมาตรวจแหละว่าสรุปแล้วเนี่ย
เป็นผู้ป่วยทางจิตจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะคะ
เราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้านะคะ
คุณกิติศักดิ์เนี่ยก็ไปติดตามไล่เรียงดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งเส้นทางและระยะเวลามันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อเหตุที่ร้านนวดแผนโบราณที่ชุมชนโนนพิบูลอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณสี่ร้อยเมตร
เอาปืนยิงขึ้นฟ้าสองนัดแล้วก็แทง พนักงานร้านได้รับบาดเจ็บสาหัส
มาอีกแค่สิบนาทีเท่านั้นเหมือนกันค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลวัฒนาริมหนองประจักษ์
ก่อเหตุเอาปืนยิงผู้ช่วยพยาบาลอีกนะคะ
สุดท้ายถึงจะถูกรอปภควบคุมตัวเอาไว้ได้
คุณกิติศักดิ์ได้ไปพูดคุยกับพนักงานที่ร้านนวดที่เป็นจุดเกิดเหตุจุดที่สองอะค่ะ
ก็พูดจารู้เรื่องไม่เคยมีปัญหาอะไรกับหมอนวดในร้านด้วย
และไม่เคยมีปัญหากับคนที่ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสด้วย

บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
ครอบครัวที่ดูแลควรจะต้องหมั่นดูแล
แล้วก็ใกล้ชิดกับผู้ป่วยให้เขาทานยาให้ครบถ้วน

พอเปิดไปดูแบบกำลังแทงเลยค่ะ
ใช่กำลังแบบฟัดเบี่ยงแบบกอดคอกันอย่างนี้
แล้วก็ดึงผมแล้วเขาก็เรียกพี่มันแทงหนูมันแทงหนูอย่างเงี้ย
หนูก็เลยเปิดหนูก็เลยร้องร้องร้องเลยทีนี้ก็เลยพากันวิ่งแล้วน้องเขาดิ้นหลุดได้ค่ะพวกหนูก็เลยเอาเขามาหน้าเอาเขามาหน้าแล้วก็เลยวิ่งมาแล้วมันมีฟีโน่ขับมาแล้วหนูอะก็เลย แล้วทีนี้เขาเลย
พี่หนูโดนแทงไปส่งตรงไหนเขาก็เลยไปส่งที่เซเว่นแล้ว
พวกเซเว่นเขาก็เรียกรถประถม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอดีว่าร้านข้างเขาเป็นตำรวจ
เขาก็เลยเรียกตำรวจให้

ใช่เขาก็เป็นเหมือนคนปกตินี่แหละค่ะ

พูดจาดีแต่ช่วงหลังเขาจะเริ่มเริ่มมาถี่ขึ้น
มาถี่ขึ้นถึงวันละสองครั้ง
บางทีก็มาเฉยบอกว่าเหงาอะไรอย่างนี้
ไม่ได้มีใครเป็นแฟนเป็นกิ๊กไม่ได้ทะเลาะไม่ได้พูดจาร้ายไม่ได้อะไร

อย่าปล่อยออกมาให้เป็นภาระของสังคม
ก็รู้กันหมดทุกคนไม่ใช่เหรอคะที่นั่งพูดอยู่นั่น
ว่าเขาป่วยป่วยแล้วปล่อยให้อยู่กับคนแก่
ซึ่งคนแก่พี่ก็เห็นใช่ไหมคะ
นอนตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มลูกหลานจะไปไหนก็ยังไม่รู้เลย
แล้วคนที่รู้ก็ช่วยกันรักษา
มันเป็นภาระสังคมค่ะพี่จริงเห็นมาหลายครั้งแล้ว

ทางด้านของนายพักขพลทองศรีเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลวัฒนา
ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ใน จุดเกิดเหตุเลย

แล้วก็เดินเข้ามาบอกว่าช่วยล้างแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุรถล้มให้หน่อย
เธอก็เลยเดินมาจะเข้ามาวัดตรวจอุณหภูมิร่างกายตามมาตรการโควิด
อยู่อยู่ฟีฟ่าก็ควักปืนออกมาแล้วยิงใส่นางสาวสิริรัตน์เลยค่ะ
เขาเห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งไปตะครุบตัวนายฟีฟ่าเอาไว้นะคะ
แล้วคนที่อยู่รอบเนี่ยก็กรูกันเข้ามาช่วย
ฟีฟ่าถามด้วยนะบอกว่าถ้าวางปืนจะทำร้ายเขาไหม
นายพักขพลก็บอกว่าไม่ทำหรอก
นายฟีฟ่าถึงยอมวางปืนแล้วก็ยอมให้ควบคุมตัว
ซึ่งระหว่างที่รอตำรวจมาเนี่ยเห็นว่านายฟีฟ่าเริ่มจะได้สติ
ก็เอาแต่บอกขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปแต่ไม่ยอมบอกเหตุผลนะคะ
ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วนายฟีฟ่าก่อเหตุทำไม
เพราะ นายฟีฟ่าเนี่ยก็มาที่โรงพยาบาลเป็นประจำมาล้างแผลบ่อยอะค่ะ
แล้วก็พูดจารู้เรื่องเหมือนคนปกติทั่วไปด้วย
เวลาน้องเขามาล้างแผลเขาก็มาปกติ คุยปกติ ครับผม
แต่น้องไม่ค่อยพูดกับผู้ชายหรอก
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าเขาเจอกับผมก่อนแต่เขากลับ ยิงก็ยิง
พยายามบอกเขาทิ้งปืนทิ้งปืน
แล้วเขาก็พูดออกมาว่าถ้าผมทิ้งพี่ก็เอาปืนมายิงผมสิ
แล้วพี่สองคนนั้นก็มาช่วยก็เลยบอกเขาทิ้งปืน
แล้วพี่คนนั้นก็เลยบอกผมไม่ยิงหรอก

น้องก็ใจเย็นลงก็นั่งคุยกัน
น้องก็ยอมรับว่าน้องผิด
น้องพูดเลยแล้วน้องก็พูดออกมาว่า

ใช่ผมขอโทษผมยิงโดนใครไหม
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบน้องพูดอย่างนี้เลย
ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตำรวจก็คุมตัวนายฟีฟ่าไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลวัฒนา
มีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่าแล้วก็จะตรวจหาสารเสพติดและปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วย

ทีมข่าวเราก็พยายามไปพูดคุยกับฟีฟ่านะ
ถามว่าฟีฟ่าทำลงไปทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมถึงเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย

พนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานีก็คุมตัวไปดำเนินคดีสามข้อหานักนะคะ

พาอาวุธปืนและอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ

และทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจากการสอบปากคำของตำรวจนะคะ
ให้การวกไปวนมาหลายครั้งมาก
จับใจความได้แค่ว่ามีคนพยายามแฮ็กเฟซบุ๊ก
และเครียดที่กลับไปเรียนต่อที่อังกฤษไม่ได้
ก็เลยลงมือก่อเหตุเนี่ยค่ะคาดว่าหนึ่งเลยก็คงจะมีอาการทางจิตทางประสาทแต่เรื่องของอาการป่วยทางจิตทางประสาทเนี่ย
อยู่ระหว่างการตรวจนะคะว่าป่วยจริงหรือเปล่า
แล้วก็ต้องหาสารเสพติดหาปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายด้วย
แต่สิ่งที่ได้ก็คืออ้างว่าเครียด
กลับไปเรียนที่อังกฤษไม่ได้แบบนี้ค่ะ

แล้วก็วกไปวนมาตอบตำรวจวกไปวนมา
จากการตรวจค้นในบ้านพักเจอยานะคะ
ยารักษาอาการทางจิตทางประสาทเยอะเลย
ก็ระบุชื่อของผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ไปรับยามาเมื่อสามสิบธันวาคมนี้เอง
จากการสอบปากคำคุณปู่ของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิต

นายขจรศักดิ์เลิศอำนวยลาบอายุเจ็ดสิบสามแล้วอะค่ะ
คุณปู่บอกว่ารักฟีฟ่ามากนะ

แต่ว่าหลานชายเนี่ยไปเรียนต่อ
แล้วก็อยู่กับพ่อแม่ที่อังกฤษเมื่อเจ็ดปีก่อน
เดินทางกลับมาอยู่บ้านได้แค่สามเดือนค่ะ
แล้วก็กลับไปหาพ่อแม่ที่อังกฤษไม่ได้จริง
หลานชายก็มีอาการทางจิตทางประสาท
พาไปหาหมอไปรับยามากินแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ตอนอยู่บ้านคุณปู่บอกว่าหลานชายคนนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็อาการปกติเหมือนคนปกติทั่วไป
อยากกินอะไรก็สั่งให้พนักงานส่งอาหารเนี่ยมาส่งให้

ไม่ได้ป่วยหนักทางจิตทางประสาทถึงขั้นดูแลตัวเองไม่ได้
ไม่เคยทะเลาะกับย่าเลยนะคะไม่เคยทะเลาะกับปู่ด้วยซ้ำ
ปืนนะคะเป็นของปู่เองปู่ซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อสี่สิบปีก่อน
แล้วก็ให้ย่าเป็นคนเก็บปืนเอาไว้
คุณปู่บอกเลยว่าเรื่องสลดแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
ปู่เนี่ยเดินไปดูหน้าหลานเลยนะไปมองหน้าหลานชายที่ก่อเหตุเลยนะ
หลานชายคนนี้นิ่งเงียบไม่พูดไม่ตอบ
ปู่บอกว่าปู่อยากจะถามว่าทำไมหลานชายที่เลี้ยงมากับมือเนี่ย
ถึงทำกับย่าขนาดนี้
มาจากอังกฤษเที่ยวแรก คือเขาถูกมาถึงเขาก็กักตัวไว้ก่อนไง แล้วก็ญาติเขาก็ไป
รับมา ได้กี่เดือนนะครับ ประมาณ

สามเดือนนี่แหละ เพิ่งกลับมา แล้วตอนที่ช่วงที่กลับมามาอยู่บ้านเขามีอาการเป็นไง ก็
อาการก็ ก็เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งก็พาไปหาหมอ
เรารู้ได้ไงเขาเป็นโรคจิต

เดินไปดูเขาไม่อยากพูดก็ยังยังไม่พูดเลย

แล้วหลานคนนี้คุณปู่เคยเลี้ยงตั้งแต่เด็กไหมครับ?
ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยครับ แล้วผมก็รักมากด้วย
ปู่ก็จะถามว่าทำทำไมทำอย่างนี้แค่นั้นแหละ
ส่วนป้าของฟีฟ่าผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาพ่อแม่และญาติญาติที่ประเทศอังกฤษ
ก็กำชับว่าให้ดูแลฟีฟ่าให้ดีนะ
เพราะฟีฟ่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริง
ถ้ากินยาต่อเนื่องเนี่ยอาการก็จะปกติ
ว่าเช้าวันนี้คงไม่ได้กินยานะคะ
ก็เลยทำให้อาการกำเริบค่ะ

บ้านเต็มเขาต้องกินเช้าเที่ยงเย็นเขาต้องกินยาตลอด
แต่วันนี้เมื่อเช้าเขาไม่ได้กินยา ยา ไปด้วยหมวกสีเขียวอะ
มันก็เลยขึ้นมันจะมีอะไรมาสั่งการเขาตลอดเขาบอก
เราก็พยายามไปพาเขาไปทำบุญพาเขาไปทำสังฆฐาน
พาเขาไปให้อาหารนกให้อาหารปลา

แต่ถ้าทำอย่างนั้นเขาจะรู้สึกดี
แต่ถ้าเขาขาดยาแล้วก็ไม่มีใครคุย
ไม่มีใครดูแลไม่มีใครใส่ใจ
มันก็จะขึ้น เขาจะบอกอย่างนี้
ด้านพลตำรวจตรีพิษณุผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็บอกนะคะว่า
แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปแล้ว

ว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมจะใช้อาวุธปืนไปยิงคนข้างนอกด้วยหรือเปล่า
โดยจะขังเดี่ยวผู้ต้องหาเอาไว้ก่อนนะคะ
ป้องกันไม่ให้ไปทำร้ายผู้อื่นในห้องขัง

เพราะผู้ต้องหาบอกว่าอยากจะฆ่าตัวตาย
ถึงได้อยากเอาปืนแล้วก็เลยไปคาดคันเอาจากผู้ตาย
ซึ่งก็คือย่าที่รู้ว่าปืนอยู่ไหน
และสุดท้ายก็เลยเกาะเหตุสลดแบบนี้ขึ้น
เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
มีคนร้ายคลั่งใช้อาวุธมีดไล่แทงชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ก็อยากจะย้ำนะย้ำกับชาวอุดรธานีทุกคนนะคะ

ซึ่งในรายแรกเนี่ยอันนั้นคลุ้มคลั่ง

ต้องรอให้หมอจิตเวททำการตรวจวิเคราะห์ทางจิตก่อน
ว่าตกลงแล้วเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทจริงหรืออย่างไรนะคะ
แต่อยากจะขอเตือนพี่น้องประชาชนทุกคนเลย
ให้ดูแลแล้วก็ระมัดระวังบุคคลใกล้ชิด
ที่มีอาการทางจิตเป็นผู้ป่วยจิตเวท
หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรต่าง
ถ้าพบว่าผิดปกติอยู่ห่างไว้แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ
แต่ที่สำคัญคือครอบครัวต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ถ้าเขาต้องทานยาต้องหมั่นให้เขาได้ทานยาครบตามที่คุณหมอสั่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โหถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันน่ากลัวจริงนะคะ